แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง

ชีวิตแค่โดนทำร้าย

หยุด ร้องทำไมอยู่อยากร้องก็ร้องเฮ้ย

ประเด็นมีอยู่ว่า หนุ่มสาวนักสัตว์ไหน มีเกณฑ์อกหักซ้ำซาก
ชีวิตแค่โดนทำร้ายแต่ที่สุดมันก็
โอ้เหนื่อยกับมันจริงๆว่ะ
อกหักซ้ำซ้อนมันเจ็บปวดนักแต่ขออย่างเดียวอย่าไปปีเถาะ
ใช่แต่ว่าประเด็นคือมันเจ็บจี๊ดมันมันเด็ดมากฉันอยากรู้มาก
แต่ว่าเธอมีอะไรเด็ดมาแก้ความเจ็บนี้บ้างไหม?
โอ้โหมีแน่นอนของฉันก็ยังต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
ฉันยังคงพาเธอไปกระโดดกระเด้งอยู่นะจ๊
เพราะว่าฉันอยากมีหุ่นฟิตพิชิตไขมัน

แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกระโดดสลายไขมันเนี่ยนะคะ
เราต้องมาอัปเดตดูกันก่อนดีกว่า

กระโดดวันไหนอาจจะเจอคู่หรืออะไร

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พี่หมอโจ้ค่ะวันพุธนี้ก็เป็นวันสงกรานแล้วนะคะ
มีแพลนไปปะแป้งสาวที่ไหนหรือเปล่าคะเนี่ย วันนี้
เนี่ยก็อย่าอย่าแปะปะ แป้ง เป็นวัน สง

จริงพี่พี่โจ้รำคาญอย่าเอาแป้งปะใส่ปากนี้เลย โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเมาส์มอยแป๊บ
คือตอนนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมได้มาอัปเดตดวงกันก่อนดีกว่า
วันจันทร์แบบนี้นะคะมาอัปเดตจะได้วางแผนชีวิตถูกไง

เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ
ว่าในช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยนะคะ
นักสัตว์ไหนจะเป็นยังไงกันบ้าง

ได้ครับคนที่เกิดปีชวดนะครับในรอบสัปดาห์นี้ก็อย่างที่บอกไปสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เข้าสู่ปีที่สมพงษ์เดือนที่สมพงษ์นะครับ
รอบสัปดาห์นี้ก็พูดง่ายว่าก็ไปได้ดีตลอดทั้งอาทิตย์เลย

อย่างนี้เลยก็ได้
เป็นเพราะว่าอย่างนี้ด้วยครับโดยโดยภาพรวมของสัปดาห์นี้เนี่ย
เท่าที่ผมวิเคราะห์เนี่ยมันจะไม่มีวันไม่ค่อยมีวันไม่ดี
มันก็เลยทำให้ภาพรวมทั้งสัปดาห์เนี่ยคือปลอดโปร่งหมดเลย

ดีแล้วล่ะคงเอาไว้นะคะรักษาเอาไว้
เรียกว่าต้องรีบตักตวงนะช่วงดีผ่านเข้ามาในชีวิตเราก็แบบอยากทำอะไรก็ทำ

คือพอเป็นช่วงที่ปรับโปรเนี่ยก็คือบางคนอาจจะทำโอทีก็ได้
ก็คือพูดง่ายว่าเป็นชุดที่หยุดเทศกาลสงกราน

แต่คนที่อยู่ต่อเนี่ยก็อาจจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นทำโอทีได้โอทีอะไรอย่างนี้ไง
ก็ดีกว่าไปฝ่าฟันรถติด
แล้วแต่คนคิดบางคนบอกอยากกลับบ้านเพราะคิดถึงพ่อแม่นานทีกลับที
แต่บางคนบอกไม่อยากไปฝารถติดก็อาจจะทำงานไป
รับจ็อบไป เนี่ยหนูคนนึงแหละที่เทศกาลไม่กลับบ้านเลย
คุยกับแม่เข้าใจเพราะว่ามันรถมันติดจริง
กลับบ้านช่วงอื่นดีกว่า สลับกับคนอื่นเนาะ กลับช่วงอื่นดีกว่าใช่สลับกับคน อื่นค่ะ อ่า
อะต่อกันเลยไหมปีฉลูค่ะ
ที่เกิดปีฉลูนะครับในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยใช้วันดีในการเคลียร์นะครับก็คือมีวันที่
สิบสอง สิบสาม แล้วก็
ก็คือพูดง่ายว่าอาจจะเป็นโอกาสโอกาสหนึ่งนะครับบางบางคนเนี่ย

ก็อาจจะใช้เทศกาลไปกราบ
รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อแม่ไปนะครับ

ถ้าลูกคนใดที่ไปรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่

ปัญหาที่เรามีเนี่ยมันจะช่วยคลี่คลายไปเยอะเลย

เขาบอกว่าพระในบ้านนี่สำคัญที่สุดคุณ พรจากพ่อแม่สำคัญมาก
คือเขาถือว่าเอาหัวเราเนี่ย
จดกับส่วนที่ต่ำที่สุดของพ่อแม่คือเท้า
มันเป็นอะไรที่เหมือนเสริมสิริมงคลให้ตัวเอง ใช่

จะบอกน้องปุ๋ยไฟล์กับบอกน้องแอร์ว่า

เอาเอาน้ำเนี่ยที่ล้างเท้ามาลูบหัวตัวเองด้วย

ให้ใช้โอกาสนี้ละกันในการที่จะเชื่อมกับ
คนที่เราอาจจะเคยมีปัญหาระหองระแหงมาก่อน
เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังนะครับในหลายๆเรื่องเนี่ย
แล้วก็ไม่ควรที่จะทำตัวเองโดยการ
เขาเรียกว่าทำชักศึกเข้าบ้าน

ชักศึกเข้าบ้านอีกใช่ไหม เหมือนปุยฝ้ายดูอินนะคะ เกิดปีเถาะไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ แฟนปีขานค่ะ ถ้าแกอยากจะ

อย่าหาเรื่องใส่ตัวค่ะชีวิตที่มันดีอยู่แล้วก็

ครับคนที่เกิดปีถอนนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับ
จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ
เช่นค่ารักษาพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับ

ต้องจ่ายค่าเสียหาย

รอบสัปดาห์นี้ก็จะเป็นช่วงที่ได้พักผ่อนนะครับ
แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจด้วย
แล้วก็ที่สำคัญคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะมี
หลังจากที่อาจจะไม่มีเวลาให้กันเลย

ใช่ไหมฮะอย่างที่บอกปีเถาะเอาทำงานอะ

เข้าใจก็มันเป็นความสุขของคุณพ่อไง

เพราะฉะนั้นอันที่เป็นความสุขเขาให้เขาทำไปเถอะเขาอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เขามีความสุข

ปีมะเสงนะครับในสัปดาห์นี้ของชาวปีมะเสงนะครับ
เป็นช่วงที่จะโกยนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ
เนื่องจากจะส่งผลในอาทิตย์ถัดไปเนี่ยให้มีงานมากขึ้นด้วย

พูดง่ายๆว่าเรื่องของหน้าที่การงานจะเป็นช่วงที่มีความคืบหน้ามีเรื่องของที่เรารับผิดชอบเนี่ยจะมีการเดินหน้า
อยากพูดง่ายว่าคืบหน้าหมดเรื่องหน้าที่การงานแล้วส่งผลให้อาทิตย์ถัดไปเนี่ยจะจะมีงานเพิ่มขึ้น

ก็ยินดีด้วยงานเข้าแบบที่ดีแล้วกันเนาะ

กับปีมะเมียนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นช่วงที่เงินเข้านะครับแต่

เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าในพื้นฐานตรงช่วงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่มีเงินเข้าแล้วก็ออกในทันที
แต่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นการออกไปแล้วได้อะไรกลับมาด้วย

เหมือนซื้อของแล้วได้ของกลับมานั่นแหละ
บางคนจ่ายเสียตังค์ไปแต่ไม่ได้อะไรมาเลยอย่างนี้นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะก็คือเหมือนมีเงินเข้าก็คือได้จับจ่ายใช้สอยแล้วก็มีเงินให้ออก ดี

คนที่เกิดปีมาแมนนะครับในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยโดยเฉพาะของคุณผู้ชายเนี่ย
พื้นฐานดวงเนี่ยมีเกณฑ์ที่เจอเรื่องของอุบัติเหตุ
ก็อยากให้ระมัดระวังสักนิดนึงไม่ว่าจะเป็นจากการเดินทาง
แล้วก็จากการทำกิจกรรมต่าง
นะครับพูดง่ายว่าเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเนี่ย
อยู่ใกล้พื้นฐานดวงของคนที่เกิดปีมาแม่ด้วย
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอัปเดตไปแล้ว
สำหรับ แปด นักษัตร แต่ว่ายังเหลืออีก สี่ นักษัตรที่เหลือนะคะ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อกันช่วงหน้าค่ะ